อันนี้มาดูแบ๊วๆกันดีกว่ารุ่นความคู่รักรุ่นใหญ่คุณเคนคุณหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือรวยมาก

เขาบอกว่าบรรยากาศดีแล้วก็ไม่วุ่นวายด้วย

ก็นี่แหละค่ะก็ถ่ายภาพสวยมาให้ได้ดูกันค่ะ
ราคาไม่เท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบสามสิบล้าน
อีกคู่นึงนะคะนี่ก็ข่าวดีเช่นเดียวกัน

สามีดันลงก่อนตัวเองก็เลยต้องลงนี่แหละค่ะ

เพิ่งแต่งไปปุ๊บปั๊บเนี่ยแหละค่ะก็ต้องรอลุ้นเพศค่ะ
เพราะคุณชมพู่ก่อนบ่ายก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าต้องรอลุ้นกันอีกที
ตอนนี้ก็เก็บตังค์อยู่นะคะแฮปปี้มีความสุขมาก